พูดถึงเรื่องของผักแล้วเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
จะขอพาไปที่ตลาดสดบังลำพูที่จังหวัดขอนแก่นนะ
เขาบอกว่าช่วงนี้ราคาผักเริ่มจะปรับตัวสูงขึ้น
เพื่อรับเทศกาลถือศีลกินผักหรือว่ากินเจนั่นเองจ้า
อัปเดตราคาผักกันสักนิดหนึ่งนะคะช่วงนี้
ตลาดสดบางลำพูนะจ๊ะเขตเทศบาลนครขอนแก่น
ล่าสุดเนี่ยราคาผักมีการปรับขึ้นบางชนิดแล้ว
โดยเฉพาะผักคณะผักกวางตุ้งและผักบุ
นี่มันผักหลักๆที่จะใช้ประกอบอาหารเลยนะ ผักยอดฮิตนั่นเองนะคะมีการปรับราคาขึ้นอีกกิโลกรัมละห้าบาทถึงสิบบาทนะคะอย่างคะน้า
กวางตุ้งเนี่ยก่อนหน้านี้อยู่ที่กิโลกรัมละสามสิบบาทอันนี้ปรับขึ้นเป็นกิโลกรัมละสี่สิบบาท

ก่อนหน้านี้อยู่ที่กิโลกรัมละสี่สิบบาทก็ปรับขึ้นเป็นกิโลกรัมละห้าสิบบาท ปรับอีกสิบบาท
ส่วนผักชนิดอื่นยังปกติ
สาเหตุที่ผักสามชนิดนี้ราคาขึ้นเป็นเพราะว่าอะไร

ถูกต้องน้ำท่วมแปลงผักของเกษตรกรที่เขาปลูกผักขายในบางพื้นที่
แล้วก็คาดการณ์ด้วยว่าสัปดาห์หน้าที่จะถึงช่วงเทศกาลกินเจ
เดี๋ยวราคาผักอีกหลายชนิดเนี่ยจะมีการปรับขึ้นอีก
มันก็เป็นไปตามอุปสรรคอุปทานใช่ไหม
ใช่ ถึงแม้ว่าเขาจะลดราคาน้ำมันลงให้แล้วกับดีเซล
วันนี้ราคาเบนซินด้วยแก๊สโซฮอลปรับลงด้วย
ซึ่งราคาผักมันจะปรับขึ้นในช่วงเทศกาลถือศิลปกินเจ
อันนี้เป็นปกติอยู่แล้วอาจจะปรับขึ้นเล็กน้อยนะคุณผู้ชม
ก็รออัปเดตกันอีกทีหนึ่งในสัปดาห์หน้า
ที่ราคาจะขึ้นเยอะหน่อยก็คือกะหล่ำปีด้วย

แต่ช่วงกินเจก็น่าจะมีการปรับราคาอีกทีหนึ่งเหมือนกันค่ะ